ใช่ค่ะเนี่ยกินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ

เจ้าของร้านสวยมากจริงแล้วเดี๋ยวไปดูเมนูอื่นกันหน่อยค่ะ

โอ้โหละลานตามากจริงคุณผู้ชม

ใช่เขามีนี่น้ำพริกมะขาม

เวลาที่จะทานเนี่ยนะก็จะต้องมีผักสด

ฟินสุดลงตัวสุดนี่แล้วดูสิ

ใช่ค่ะเป็นข้าวแล้วก็แบบเป็นรูปปลา
เห็นไหมมีอันชันข้าวผสมอันชัน

โอ้เป็นแบบนี้รับรองค่ะคุณผู้ชม

ไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรคือใครที่บอกว่า มีผงชูรสหรือเปล่า

ใช้ผงชูรสนะคะ ดังนั้นสนใจไหมคุณ อยากซื้อไปเป็นของฝากอยากซื้อไปทานเองของร้านบ้านน้ำพริกข้าวสวยเนี่ยนะคะแวะไปได้เลยอยู่ตรงถนนสายพญาตรังที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะอยู่เยื้องกับสหกรณ์ครูนะคะจะเห็นป้ายร้านที่มีความสนใจฮะ

ไปใน Facebook ก็ได้เป็นภาษาไทยนะคะ พิมพ์เลยบ้านน้ำพริกข้าวสวย เขามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศคุณสืบสกุล เอาซะหน่อยไหม เออ ใช่ ใช่ ครับ โอ้โหน่าทานมากนะ สิ่งที่สำคัญคือดูเขาสะอาดมาก อะเออ มันก็เลยน่าทานยิ่งขึ้นนะครับ